แล้วก็ไหนจะลูกสองคน
ไหนจะต้องเตรียมตัวของตัวเองด้วย

อยากให้คุณหมอช่วยแนะนำนิดนึงนะคะว่า
อาหารแบบไหนที่เราทำออกมาแล้วเนี่ย
ได้รับสารอาหารครบถ้วนถูกหลักโภชนาการ
อยากได้วิธีการทำขั้นตอนที่ไม่ยุ่งยากเกินไปอะค่ะ

โดยเฉพาะเรื่องของการเล่นเรื่องแรงต้านหรืออะไรต่างๆพวก

ช่วยในการปรับเปลี่ยนแก้ไขได้ ติดตามได้ในรายการ Healthy Friday วันและเวลาใหม่ ทุ